นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับติดตามกันต่อในข่าวเช้าไทยรัฐ

ถ้ามีขโมยมาขโมยของของคุณไป
มาขึ้นบ้านคุณเอาแก้วแหวนเงินทองของคุณไป

แล้วถ้าตำรวจบอกให้คนร้ายเอาของไปคืนแล้วไม่เอาเรื่องเอาความกันเนี่ย

ก็ถ้าเกิดได้ของเนี่ยก็อาจจะยอมมั้งคะ

ก็แล้วแล้วแล้วแต่แต่จริงๆมันก็

นะคืออยู่ที่มูลค่าของอยู่ที่ความเสียหายต่าง
เขาเป็นโจรถ้าปล่อยไปเขาจะมากลับมาขโมยของอีก

เพราะว่าบางคนก็ไม่เป็นโจรกลับใจนะ
ใช่บางคนก็เป็นโจรแล้วโจรอีก
ถ้าเขารู้ว่าของมันมีแล้วเขากลับมาอีก

คุณผู้ชมส่งมาซิว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมจะยอม

คือที่ถามเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้น
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเข้ามาร้องเรียนในโซเชียลค่ะ
เขาบอกว่าไอ้คำพูดไอ้สะจะที่พูดเอาไว้เนี่ย

แต่มันใช้ได้กับทุกสถานการณ์จริงหรือเปล่า
เพราะว่าทองคำหกบาทของเขาหายไปจากบ้าน

แล้วคนร้ายเปลี่ยนใจเอาของกลับมาคืน

แล้วตำรวจก็ไม่จับจริงไง

เพราะถือว่าความผิดมันสำเร็จไปแล้ว
นี่ค่ะโพสต์ยืดยาวเลยนะ
อันนี้เป็นลูกสาวของผู้เสียหายที่มาโพสต์เอาไว้ค่ะบอกว่า

ขโมยทองรูปภัณฑ์ของพ่อแม่ไปหกบาท

ตำรวจสพเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี

เมื่อสอบถามพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
หรือผู้กองเฉย
อันนี้น่าจะเป็นการเรียกแบบประชดประชัน

คำตอบที่ได้มาคืออะไรรู้ไหมคุณ

มันผิดจัญญาบันเพราะรับปากขโมยเอาไว้แล้ว
ว่าถ้าหากเอาทองมาคืนจะไม่จับ

ถ้าเกิดเอาของมาคืนจะไม่ดำเนินคดี
ส่วนใหญ่ที่ได้ยินคือเจ้าของทอง

ตกลงกับขโมยไว้แล้วว่าถ้าเอามาคืนจะไม่จับ
ตำรวจมีหน้าที่พิทักษ์สันติราช
นั่นหมายความว่าดูแลรักษา
ผลประโยชน์ของสันติของราช

มันก็เจ็บใจนี่แหละค่ะ ผู้อยู่ก็จักมือดีขึ้นดีมันสิบ่มาขะผมว่า

จัญญาบันของตำรวจคืออะไร

ลักทรัพย์ยามวิการมันคือคดีอาญานะ

บอกว่ายังไงมันไม่มั่นใจไงก็ไม่รู้ว่าดีคือดีมันจะกลับมาฆ่าเราไหม
ถูกไหมเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโดนขโมยขึ้นบ้าน

ปรากฏว่าทองคำรูปภัณฑ์ที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าที่ห้องนอนมันหายไปหกบาท

แวนทองอีกสองวงน้ำหนักวงละหนึ่งสลึง
เกลี้ยงเลยค่ะถึงได้ไปแจ้งความไว้
ร้อยเวรก็บอกเออเดี๋ยวคนร้ายจะเอาทองที่ขโมยไปมาคืนให้นะ
แต่จะได้ไม่ครบขาดสร้อยคอทองคำสองบาท

ตำรวจตอบไม่ได้แล้วก็อย่างที่บอก

ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่

ผู้กำกับการสพเขมราชบอกว่า

บอกว่าถ้าใครเอาไปแล้วเอามาคืนจะไม่เอาความ
คนร้ายก็เลยตัดสินใจโทรมาหาร้อยเวรแล้วบอกว่า

ที่สาราริมทางห่างจากสพประมาณหนึ่งกิโลเมตร

เรื่องที่เกิดขึ้นเขาบอกคนร้ายไม่ได้เอามาคืนที่สภตำรวจก็เลยไม่ได้เจอไม่ใช่ว่าเจอแล้วไม่จับ ส่วนประเด็นที่ร้อยเวรบอกกับผู้เสียหายว่าให้สัญญากับคนร้ายว่าจะไม่จับ
หากนำทองมาคืน จากการสอบถามเขาบอกว่าเป็นวิธีการทำงานของตำรวจ เป็น
เป็นวิธีการของตำรวจที่จะไม่จับคนร้าย
เถอะทั้งนี้ทั้งนั้นตั้งคณะกรรมการสอบสวนร้อย
แล้วก็เปลี่ยนตัวร้อยเวรเป็นตำรวจนายอื่นแล้ว

ของผู้เสียหายนะคะที่จะร้อง
ขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้
ถ้าเกิดสมมุติเขาบอกว่าเอาของมาคืนจะไม่เอาความ
แล้วถ้านั่นเป็นแผนของเขาล่ะที่เขาตั้งใจจะเอาความ
แต่ขอให้ได้ของคืนด้วยเป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันไหม
นะครับ ก็ตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ยังไงล่ะ